คุณผู้ชมคะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะสำหรับคู่จิ้นลวงโลก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวว่าคู่จิ้นลวงโลกในหน้าฉากรักกันดี
พอหลังฉากเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงขั้นแยกห้องแต่งตัวกันเลยนะคุณ
ขนาดนั้นเลยเหรอเขารังเกียจอะไรกันนะ นั่นน่ะสิคะ
คือเขาบอกว่าเกลียดกันถึงขั้นไม่อยากจะมองหน้ากันเขาว่าแบบนี้นะ
ซึ่งก็มีชื่อของคู่อเล็กแล้วก็จอยเข้าไปเอี่ยวด้วยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเขาออกมาบอกแล้วนะคะ
ว่าคู่จิ้นของตัวเองเนี่ยเขาจิ้นกันมาตั้งนานแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ
ส่วนความสัมพันธ์ทุกวันนี้ก็ทักทายกันตามปกติไม่ได้มีเกาเหลา
ล่าสุดค่ะถึงคิวของฝ่ายหญิงบ้างจะจริงเท็จแค่ไหนไปฟังคุณจอยกันเลยจ้า
แต่ว่าจริงเราก็แบบไม่ได้เกลียดกันหรือว่าไม่ได้แบบ
คือเอาจริงคือเราไม่ได้จะสร้างกระแสจิ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จอยทำงานในวงการมานานมากๆเลยจอยไม่ได้มีความรู้สึกว่า
เราจะต้องแบบยึดกระแสเพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมานานมากแล้ว
เมื่อก่อนมันก็ยังเหมือนแบบมีละครมีแบบมีแบบมีไปอีเวนต์อะไรด้วยกัน
พอแบบว่าพอผ่านมามันไม่ได้มีอะไรอะ
มันก็เลยไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันแต่ว่าไม่ได้เกลียดกัน

บางทีพอผ่านไปเราก็ไปเจออยู่กองนู้นกองนี้
มันก็มีอะไรที่เราก็ต้องไปเจอไปทำอะไรแบบนี้ค่ะ
คือผู้หญิงผู้ชายมันก็มันก็สนิทกันมันก็สนิทกันได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะ
คู่นี้ไม่น่าจะใช่เพราะว่าทั้งคู่ก็ออกมาให้คำตอบที่ตรงกันว่าเฮ้ย